เขื่อนศรีนครินนี่เลยฮะตอนนี้กำลังหาตัวคุณปู่ท่านนี้อยู่
วัยเกือบเก้าสิบปีแล้วคุณผู้ชมมาออกไปหาปลากับเพื่อนอีกสองคน
แต่เจ้าตัวไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพด้วย
อีกสองคนใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย
แต่คุณปู่ท่านนี้ยังหายไปอยู่นะครับ
หายไปตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมครับ
คุณปู่เขาชื่อคุณภัยทูลรัตนสุวรรณอายุแปดสิบเจ็ดปี
ก็ขับเรือไปกับเพื่อนอีกสองคนไปตกปลากลางเขื่อนศรีนครินทร์
พื้นที่บ้านปลายนาสวนหมู่หนึ่งตำบลนาสวนอำเภอศรีสวัสดิ์
แต่อยู่ตอนนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมเรือมันถูกคลื่นซัดแล้วก็จมลง
อีกสองคนใส่เสื้อชูชีพไหว้กลับเข้าฝั่งได้ปลอดภัย
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการใต้น้ำทีมชนลการมูลนิธิพิทักการครับ
เร่งดำน้ำค้นหาแต่ยังไม่เจอคุณปู่นะครับ
การค้นหาเนี่ยลำบากเลยต้องบอกแบบนั้นเพราะว่า
เขื่อนศรีนครินน้ำลึกหกสิบเมตรคุณผู้ชม
แล้วก็มีฝนตกมีลมแรงทำให้เกิดคลื่นสูงด้วยครับ
ปู่ภัยทูลในประวัติท่านเป็นอดีตทหารผ่านศึก
แล้วก็เป็นครูฝึกขับเครื่องบินที่จังหวัดพิศนุโลกด้วย
แล้วพอท่านเกษียณอายุราชการก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านปลายนาสวนนี่แหละ
ที่หมู่หนึ่งที่กาญจนบุรีนะครับ
หวังว่าวันนี้จะพบเจอท่านนะฮะ
เป็นกำลังใจให้ทีมค้นหาด้วยนะคะ